คุณผู้ชมครับมาที่เรื่องของคลิปจากทางบ้านกันบ้างดีกว่า
น้องคนนี้ความสามารถสุดยอดเลยครับ
คุณผู้ชมบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะให้ให้ดูอะไรแล้วเราสองคนเป็นอะไร

เห็นไหมนี่ดูดิดูดิ

เอาดูดิเหมือนถอดคอได้จริงอะ

ชื่นชมในความสามารถของน้องเขาก็คือเด็กชายปูริมรื่นรมหรือน้องอาร์

อ๋อหมุน ด้านข้างข้างเดียวก็ได้
เดี๋ยวโตมาสักแปดขวบเก้าขวบถอดแขนถอดขาได้ครับ

จริงต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
คุณปาจารีนะครับที่มาแชร์ความน่ารักของน้องอาร์ตี้
รับไปเลยค่ะเสื้อยืดตลอดข่าวแบบนี้นะคะ
น้องอาร์ตี้น้องใส่ได้แน่เลยลูก
ใครอยากได้คลิปน่ารักแบบนี้ก็ส่งมาได้นะ
ใครอยากได้คลิปอะไรก็อยากได้เสื้อ
ก็ส่งคลิปมาได้ไม่โยกแล้วพูดไม่ถูก

ใครอยากได้เสื้อส่งคลิปน่ารักของคุณมาได้นะคะ